คู่พระนางยุคใหม่กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนนะไม่ได้จิ้นกันแค่ในจอนะ
แต่ว่านอกจอเนี่ยเขายังสนิทสนมกัน
คือเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนซีเป็นบัดดี้คู่หูคู่ใจกันเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
คือมีหลายคู่มากเลยคุณผู้ชมที่ออร่าออใจแบบนัมเบอร์วัน

บางทีเราก็เผลอนึกว่าเอ๊ะนี่มันคู่กัดหรือว่าคู่รักกันแน่เนาะ

หนุ่มเบนกับสาวแจมมี่กันหน่อย
จากละครเย็นที่บอกเลยนะคะว่าเรตติ้งดีมาก
นี่บอกเลยว่าติดงอมแงมกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ

พ่อแง่แม่งอนบูล้างผลาญ
แต่หลังฉากคุณผู้ชมเชื่อไหม
คู่นี้เนี่ยนะเขาชวนกันมูชวนกันเมาส์

ขออยู่ช่องเจ็ดขอเจ็ดอัพเลย
แล้วถ้าได้ยังไงคะเลี้ยงฉลองหรือ

เราพูดไปเรื่อยเดี๋ยวถ้าเรตติ้งถึง

เอาล่ะก็ต้องทำไงก็ต้องลำแล้วแหละนะ

มาต่อกันที่วิกอโศกกันบ้างค่ะ

พริกขี้หนูบัวนารินทิพย์ค่ะ
ที่เล่นละครผีมันมีพิษวาสด้วยกัน

เรื่องความหลอนในกองเนี่ยแทบไม่มี
เพราะอะไรคู่นี้เนี่ยเขาเน้นกัด
เน้นแซวหัวเราะกันเอิ๊กอัก
ตั้งแต่จัดไฟเข้าฉากกันแล้วเลยนะคะ

ก็เราก็อยู่กันแบบขำนะ

รับน้องหรือยังคะในฐานะแบบเพิ่งมาใหม่
โอ้โหนี่เขาเป็นนางเอกที่อยู่มา
ยังไง

คว่ำบอดในวงการมานานแล้ว

อันนี้ไม่ดีไม่ดีพูดเล่นพูดเล่น

จากหนังเรื่องรักจังหวะผิดจังหวะนี่
กลายเป็นคู่กัดฟันไม่เลิกจริงคุณผู้ชม

เป็นคู่ฮาโซเดียมระเบิด

ถึงขั้นหยุมหัวกันมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เด็กกำลังโตเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ยุมหัว

พี่สกายเขาเป็นคนชอบเอาชนะค่ะ

เขาจะต้องเป็นคนสุดท้ายที่จบประโยค